นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องที่มันกลายมาเป็นประเด็น
ก็คือภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายอดีตพระพุทธอิสระกับสามปอ

มีใครบ้างล่ะมีปประยุทธ์มีปป้อมประวิทย์
แล้วก็ปป๊อกอนุพงศ์
เป็นภาพแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นภาพที่อดีตพระพุทธอิสระ
ภาพนี้เลยว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงหรือเปล่า
ก็ยังมีพลเอกอีกท่านหนึ่งก็คือพลเอกสมทัศน์
สมทัศน์อัตนันอยู่ตรงนี้นะฮะ
ซึ่งพลเอกสมทัศน์อัตนันท่านก็เป็นอดีต
รวมถึงจริงแล้วเห็นบอกว่าในงานน่าจะมีพลเอก
สนทิบุญรัฐกรินอดีตพบทบเหมือนกัน
คือเท่ากับเป็นงานที่มีทั้งพบทบปัจจุบัน
ถ้าอย่างที่พลเอกอนุพงศ์ชี้แจงนะ
พบทบปัจจุบันในยุคนั้นหลายปีก่อนหกเจ็ดปีก่อน
ก็น่าจะเป็นผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ส่วนท่านอื่นนั้นก็เป็นอดีตพบทบ.
ดังนั้นงานครั้งนั้นน่าจะเป็นงานใหญ่
ที่มีอดีตและพบทบปัจจุบันร่วมงานกันอย่างคับข้างนะครับ
ทีนี้ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนะคะ

ทั้งนายกเองแล้วก็ผลเอกประวิทย์ก็มีการออกมาขอโทษ
เกี่ยวกับการปฏิบัติการคุมตัวอดีตพระพุทธอิสระ
ว่ามันอาจจะรุนแรงไปไม่เหมาะสม
ซึ่งนักข่าวก็ถามนายกนะเมื่อวานนี้
ถามเกี่ยวกับภาพที่มีการถ่ายร่วมกันกับพระพุทธอิสระ

หมายความว่าบิ๊กตูท่านเป็นลูกศิษย์
ลูกศิษย์ลูกหากันหรือเปล่า เรื่องนี้นายกตอบว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังค่ะ

ก็ผมก็เคารพพระทุกองค์นั่นแหละนะ

ไปสร้างพระสร้างอะไรต่างก็ไปกันหมดนั่นแหละ
ทุกคนเขาก็ไปแล้วแต่ก่อนที่การเมืองเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ
วันนี้อย่าเอาอันเก่ามาพันกันอันนี้

วันนั้นรู้สึกจะไปหล่อพระอะไรสักอย่างนะ
ก็ท่านก็เชิญผมอดีตพบสี่คน
ถ้าก็หวังได้เพียงว่ามีทั้งสี่พบพระจะขลังหน่อย

คือใครเชิญก็ไปแล้วก็ไม่อยากให้เอามาโยงกันแล้วก็พูดอะไรให้เสียหาย
แล้วบอกว่าในงานวันนั้นก็มีอดีตพบทบทั้งสี่คนไป
พระจะได้ขลังหน่อย
แสดงว่าวันนั้นมีเหมือนพิธีปลุกเสกพระนะฮะ

แล้วพระรุ่นนั้นที่ท่านเองหรืออดีตพบทบไปทั้งสี่ท่าน
ขลังไหม ยังขลังอยู่ไหมถึงปัจจุบันนี้
ผลเอกประยุทธ์ตอบว่าครั้งหรือไม่เล่าไม่รู้ไม่ได้ดู
แต่ก็พูดไปถึงเรื่องของการยกคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชมาเตือนใจประชาชน
ใช่ค่ะก็คือให้ใช้หลักอริยสัจสี่ก็คือทุกสมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละ
นอกจากนายกแล้วมาดูรองบ้างค่ะ
ปแรกผ่านไปแล้วมาอีกปหนึ่งฮะ
ปประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าภาพที่ปรากฏเนี่ย
มันไม่ได้สะท้อนความใกล้ชิดความสนิทสนมอะไรเลย
รู้จักตอนที่ได้ทำบุญ
แล้วพลเอกประวิทย์ก็ถามกับนักข่าวว่า
แล้วแบบนี้เรียกลูกศิษย์ได้หรือไม่

โอ้ยนั่นตั้งนานแล้วโอ้โห

ก็ไม่เกี่ยว
ตอนผมยังจำไม่ได้เลย
ตั้งกี่ปีแล้วสิหกเจ็ด

แล้ว แต่ท่านใช่เป็นศิษย์ของอดีตพระคนนี้หรือเปล่าครับ ใช่ใช่เป็นลูกศิษย์หรือเปล่าครับหรือไม่ใช่ครับ ลูกศิษย์ อ่าฮะ ลูกศิษย์ไง
ผมก็รู้จักกับ

ก็ชี้แจงนะคะ บอกว่าการที่ไปร่วมงานสร้างพระที่ทางวัดจัดขึ้นเนี่ย
อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยเชิญผู้บัญชาการทหารบกขณะนั้นไปร่วมงาน
แล้วที่ไปก็ไปร่วมงานหล่อพระพุทธรูป

คือเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง
ไปร่วมงาน อืมแล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ครับ ครับ
เรื่องของพลตรีนายแพทย์เหรียญทอง โอ้โห

บอกว่าอยากให้นายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการปลดผบตร.
เพราะว่าไปการใช้กำลังเข้าไปบุกจับกลุ่มพระพุทธอิสระเกินกว่าเหตุ
แต่ว่าล่าสุดก็มีการโพสต์อีกเหมือนกันใช่ไหมคะ?
คือหลังจากที่นายแพทย์เหรียญทองพลตรีนายแพทย์เหรียญทองท่านโพสต์ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็รู้สึกว่าจะมีคนที่ไม่พอใจพลตรีในแพทย์เหรียญทองเหมือนกัน
ก็ไปโพสต์โต้ตอบในเฟสของพลตรีในแพทย์เหรียญทองนี่แหละฮะ
แต่ทีนี้ถามว่าพลตรีในแพทย์เหรียญทองแคร์ไหม
ไม่แคร์ไม่สนครับเพราะว่าท่านได้โพสต์โต้ตอบกลับไป
ความค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะ
คือใช้คำว่าประกาศโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ไม่ขอรักษาควายในร่างคนครับ
แล้วก็เขียนชี้แจงรายละเอียดว่าผมขอประกาศให้ทราบทั่วกัน

เผชิญกับสถานการณ์ต่อต้านไม่ใช้บริการ
กลุ่มคนที่รังเกียจผมมานานกว่า สี่ ปีแล้ว
แต่โรงพยาบาลกลับมีผู้ใช้บริการมาอุดหนุนเพิ่มมากขึ้น
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
จนสามารถชำระหนี้คืนธนาคารกรุงไทย
มากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทได้หมดใน แปด เดือน

แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงว่าโรงพยาบาลจะเดือดร้อนนะครับ
ผมกลับขอให้ท่านช่วยกันแชร์ให้ทราบโดยทั่วกัน
พวกที่ต่อต้านผมด้วยการต่อต้านโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
มันยิ่งทำให้คนดีๆเห็นใจ

เพราะเป็นโรงพยาบาลของคนที่มีจิตสำนึกดี
ไม่ใช่โรงพยาบาลรักษาควายในร่างคน
ส่วนที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ปลุกองค์กรพุทธฟ้องศาลจับพระศึกเนี่ยว่า
ถือว่าผิดมาตราสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ
เพราะว่าทางสมาคมประเรียนเก้าประโยคออกแถลงการออกมา
ห่วงใยต่อสถานการณ์การละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
กรณีการบุกจับพระนี่แหละนะฮะแล้วก็บังคับให้พระสงฆ์สละสมณเพศนะครับ
โดยเรียกร้องให้องค์กรชาวพุทธทั่วประเทศ

เพื่อให้วินิจฉัยการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
อาจจะไม่เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูลได้
ก็ต้องร้องขอให้สารรัฐธรรมนูล
มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย
เรื่องของหลักปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาไปมากกว่านี้

ส่วนทางด้านของการแสดงความคิดเห็นของพลตรีในแพทย์เหรียญทอง
ที่บอกขอให้ใช้มาตราสิบสี่ในการปลดพบตร.

บอกว่านี่เป็นการแสดงความคิดเห็นของคนคนเดียวเท่านั้นนะครับ
แต่ที่ผ่านมาก็ได้ขอโทษแล้ว
แล้วก็จะมีการลงโทษต่อเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติการด้วยนะครับ